ได้เห็นไอเดียของน้องความสามารถของน้องกันไปแล้ว
มาดูอีกหนึ่งความสามารถของน้องที่จังหวัดบุรีรำกันค่ะคุณผู้ชม
เขานำขยะนำของที่ไม่ใช้แล้วของที่ไม่เกิดประโยชน์เนี่ย
มาประดิษฐ์เป็นชุดเป็นแฟชั่นโชว์มาใส่อวดโฉมกันโอ้โหเก๋ไก่เทียว
ลืมไปเลยว่ามันเป็นขยะไปดูกันค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะชุดแฟนซีหลากหลายรูปแบบนะคะ
ที่เหล่านางแบบทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยนะคะ
สวมใส่กันมาอวดโฉมเดินสะบัดซ้ายขวา

โอ้โหเลิศเชิดหญิง หนังสือพิมพ์นี่โอ้โหทุก
มาเลยใช่ไหมเนี่ยใช่แต่ดิฉันเห็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคุณ
ของไทยรัฐก็มีเหมือนกัน ไม่น่าเชื่อว่ามันคือของที่แบบเหลือใช้ที่เป็นขยะ
เอามาประดิษฐ์ได้สวยงามมากเลยนะคะพอประดิษฐ์เป็นชุดแล้วก็สวมใส่
ร่วมเดินแฟชั่นโชว์ค่ะทำมาจากทั้งกระดาษถุงพลาสติกฟ้าขวดของเหลือใช้
ทั้งหมดทั้งมวลก็ผ่านการออกแบบดัดแปลงมาจากความคิดสร้างสรรค์ของน้อง
เยาวชนสวยงามเก๋ไก่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่มาชมการประกวด
คุณคะผู้เข้าร่วมประกวดทุกคนนะคะก็เรียกว่าโชว์ลีลาความสามารถและความมั่นใจ
เรียกเสียงฮาเรียกคะแนนจากกองเชียร์กันไปอย่างเต็มที่ แล้วก็ไปรอลุ้นผลการประกวด ครับ
ภายในงานออกแบบวัสดุรีไซเคิล Eco-Friendly Scientist Design
เป็นการประกวดสิ่งประดิษฐ์วัสดุเหลือใช้นะคะจัดขึ้นภายในอุทยานไม้ดอกเพลาเพลิน
การประกวดครั้งนี้คุณผู้ชมคะมีนักเรียนจากโรงเรียนมัธยมโรงเรียนประถมรวมสิบห้าแห่ง
ส่งผลงานมาประกวด มีโครงงานวิทยาศาสตร์นี่อย่างนี้โชว์ให้ดูด้วยว่าทำมาจาก
ขวดพลาสติกที่ไม่ใช้แล้วนะคะมีม่านประตูจากขวดพลาสติกของโรงเรียนบ้านหนองขมาน
ประสาทไม้ไอติมโรงเรียนเทศบาลสามมีต้นไม้ดักยุงของโรงเรียนเทศบาลสาม
อันนี้มีประโยชน์ กังหันลมลดโลกร้อนก็มีด้วย ยกตัวอย่างให้ฟังมีประโยชน์ไปใหญ่
ทั้งหมดนี้ค่ะเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความสามารถของน้องเป็นการปลูกจิตสำนึกให้เห็นคุณค่าของสิ่งของเหลือใช้
แล้วก็ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ชิงเงินรางวัลสูงสุดถึง สองหมื่น บาท
พร้อมกับถ้วยรางวัลและประกาศนียบัตรกันด้วยนะคะประกาศนียบัตรเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่น้องๆทุกคนตั้งใจทำครับ
ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์แล้วก็ได้เห็นคุณค่าจากของที่เราไม่ใช้
พูดถึงของที่ไม่ใช้ดิฉันมีอย่างหนึ่ง

ที่เขาไม่ใช้แล้วเขาก็ทำมาให้ดิฉันดิฉันก้มลงไปเอาได้ไหม ได้ได้ได้

ฉันภูมิใจมากแล้วฉันก็ใช้มันอยู่ทุกวันนี้
มันเป็นบรรจุพันธุ์ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม
พี่ที่อุบลราชธานีตอนที่เราไปสัญจรให้มา
คือดีมากคุณผู้ชมซิปอะไรข้างในเขาก็ตัดเย็บดีมากเลยนะคะ
ก็เห็นได้ว่าเนี่ยของที่มันเป็นขยะแต่มันเป็นของใช้แล้วมันดูสวยมีคุณค่า

ตอนเอามาให้ใหม่นี่ยังเรียบดูดีอยู่เลย
พอมาถึงมือคุณนิวนาวเท่านั้นแหละ

แล้วมันก็ทนด้วยนะคุณดูสิใช้จริงแล้วก็ทนจริง